ดูความเคลื่อนไหวการเมืองกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะช่วงของการเลือกตั้งสอสอนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีประชุมคอรมอนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
วันนี้ก็ถือว่ายิ้มแย้มอารมณ์ดี แล้วก็ออกมาขอบคุณผลโพล

วานบอกประชาชนเนี่ยอยากจะชวนใครไป ร่วมงานสงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์ด้วย
อันดับหนึ่งคือบิ๊กตู่นี่นะฮะนายกบอกว่าเดี๋ยวจะหาโอกาสหาเวลาไปทำบุญทำทานเหมือนกันช่วงสงคราน
นะคนคนที่ให้กำลังใจนายกนะก็ถือว่า ให้กับทุกคนก็แล้วกันให้กับคนไทยทั้งประเทศนะนะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่มีให้กับนายกนะนะก็ขอให้สิ่งเหล่านี้มัน มันเกิดขึ้นเรื่อยๆในสังคมไทยต่อไปนะลูกนะอย่ารังเกียจกันอะไรกันเลย เพราะว่าประเทศชาติเราสำคัญที่สุดนะลูกนะ ขอบคุณจ้า
วันนี้หลังประชุมครมเสร็จนะครับนี่ฮะที่มาให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามพลเอกประยุทธ์ว่า
สงกรานนี้จะไปรดน้ำขอพรพลเอกประวิตรไหม บิ๊กป้อมรองนายกนะฮะนี่ครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็คงต้องทำตามประเพณีนะครับแต่ก็ต้องดูก่อนว่าท่านจะอยู่หรือไม่อยู่นะฮะ
แล้วพรุ่งนี้ก็มีพิธีทำบุญสงครานที่ทำเนียบอยู่แล้ว นี่ฮะส่วน มือขวาที่เจ็บอยู่เนี่ย
รดน้ำดำหัวได้ไหม พลเอกประยุทธ์บอกเดี๋ยวก็เอาพลาสเตอร์เนี่ยแปะแผลปิดเอาไว้ก่อน
ทีนี้ถ้าในฐานะของแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงเลือกตั้งครั้งนี้
พลเอกประยุทธ์จะไปร่วมเวทีดีเบตกับเขาบ้างไหมเนี่ย นั่นน่ะสิ
อย่างเมื่อปี หกสอง ตอนนั้นเป็นแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐ ไม่ร่วมเวทีดีเบตที่ไหนเลย ใช่ค่ะ อืม
คราวนี้ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยหลายที่นะ คือลักษณะดูแล้วเหมือนขึ้นปราศัยก็เยอะให้สัมภาษณ์สื่อก็เยอะเอ๊ะหรือจะมีแวว
จะไปร่วมดีเบตกับคนอื่นเขาไหม พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ตอบนะครับแต่ว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ที่เป็นหัวหน้าคณะทำงานจัดกำหนดการหาเสียงและการปราศัยของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เรื่องการไปร่วมเวทีดีเบตของพลเอกประยุทธ์ เอาพูดแบบนี้คาดหวังเลยนะ
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันไม่รู้จะไปเวทีไหนนะถ้าจะ ไปนะ ค่ะอืม ค่ะ
นี่คุณจอมขวัญก็จะมีเวทีนะของเราเนี่ย ใช่เพราะว่าเดินสายสี่ภาคไง
เริ่มสิบแปดเมษายนนี้ เดี๋ยวท่านรอดูกันแล้วกัน ใช่ค่ะ รอติดตามเลยอะ
ส่วนเรื่องทางการเมืองนะครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่า
ณขณะนี้ยังไม่เคยคุยกับใครนะฮะ
ในรัฐบาลชุดหน้า แล้วก็ไม่ได้มองด้วยว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
จะเล่นบทสองหน้าหรือไม่ คือหนึ่งอยู่กับขั้วเดิม
หรือว่าสองตามข่าวลือที่บอกแอบไปจับกับคั่วใหม่กับเพื่อไทย
กระแสของพักรวมไทยสร้างชาติตอนนี้
พลเอกประยุทธ์บอก เท่าที่ฟังเนี่ยมั่นใจว่า
จะได้ทะลุหนึ่งร้อยเสียงสสเลยนะ
ก็อธิบายไปหลายช่องทางแล้วนะ แล้วไงแล้วไง คำถามอื่นนะ

เรื่องเหล่านี้ก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแต่ละท่านไป

ผมเองนั้นผมไม่ได้เป็นศัตรูกับใครอยู่แล้ว

ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิทย์นะครับ
วันนี้ที่พักพลังประชารัฐนะครับ

การยุทธศาสตร์พรรคกันเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็นี่ฮะทางแกนนำพรรคนะครับ แล้วก็ คนในพรรคเองก็มารดน้ำขอพรในช่วงเทศกาล
ป้อมก็กล่าวอวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ
เดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาก็ให้ปลอดภัย

ที่สำคัญก็คือเนี่ยแหมตอนให้สินให้พรเนี่ยนะคุณรัชพร

อ๋อ เบอร์สามเจ็ดนะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอให้โชคดีปีตลอดปีใหม่และตลอดไปครับ เอาเอาอันนี้เอา ขอบคุณ

พลเอกประวิทย์นะฮะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

ประกาศว่ายังไงพลังประชารัฐไม่จับมือตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยและก้าวไกลอย่างแน่นอน
เออใช่นี่คุณภัยบูลบอกพูดแบบชัดเจนมากเลยอะ
แต่ว่าแกนนำพักบางคนอย่างร้อยเอกธรรมนัฐเมื่อวานบอกโอ้ยคุณไพบูลย์เขาพูดส่วนตัว
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่ความคิดเห็นของพัก
ต้องถามหัวหน้าพัก พลเอกประวิตรบอกว่าบอกไปแล้วว่ายังไงเนี่ย
ก็ต้องไปดูคะแนนเสียงหลังการเลือกตั้ง ทีนี้ก็เลยถามย้ำว่าเอ๊ะแล้วตกลงมัน มันพูดไม่ตรงกันอะ
อย่างคุณภัยบูลเนี่ยออกมาปิดประตูเลยบอกนโยบายยังไงก็ไม่ตรงกัน
ระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็พลังประชารัฐลองฟังบิ๊กป้อมนะฮะ
เห็นท่านไพบูลย์มาปิดประตูไปแล้ว คือนโยบายนั่นคือนโยบายไม่ตรงกันแล้วเราก็ไม่รู้เราเข้าไม่ได้ ต้องแล้วแต่นโยบาย อ๋อ หมายถึงถึง ค่ะลุงป้อมหมายถึงกรณีหนึ่งหนึ่ง
คือนโยบายไม่ตรงกันก็ไม่รู้ อันนี้คือนโยบายพรรคนโยบายคนหรือนโยบายใครคะ
เดี๋ยวต้องรอบิ๊กป้อมพูดอย่างเป็นทางการกันแล้วกันนะ
บางทีแบบช่วงจังหวะเดินหรือว่าฟังกันอาจจะได้ยินชัดไม่ชัดหรือคลาดเคลื่อน
แต่ที่ผมเคยสัมภาษณ์พลเอกประวิตร พลเอกประวิตรยืนยันในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ เออเออใช่พี่อุ๋ยว่ายังไงคะ
ว่า ยังไงก็ยกมือให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งแล้วไปรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรให้ อื
ผมก็ถามเลยว่าไม่ว่าจะเป็นใครใช่ไหมจะเป็นเพื่อไทยก้าวไกล รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทย
ป้อมบอกใครก็ได้ ถ้าเขาได้อันดับหนึ่ง พลังประชารัฐเปิดโอกาสให้อันดับหนึ่งเนี่ย อืม
ไปจัดตั้งรัฐบาลก่อน แล้วไม่จัดแข่งด้วย บิ๊ก ป้อมถึงขั้นบอกเลยว่าคนที่ได้สอง สาม สี่อะไรพวกเนี้ยอืมอืม
ห้ามไปจัดแข่งเด็ดขาด ให้อันดับหนึ่งเขาจัดจนจัดไม่ได้ อ๋อ
หรือถ้าเขาจัดได้เขารวมเสียงข้างมากเกินสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้นไปได้เนี่ย
ป้อมบอกผมพร้อมโหวตให้ทุกคนจะเป็นนายกชื่อไหนก็ได้
จุดยืนเขาชัดเจนนะ เออ อะ รอดูกันนะคะ
ซึ่งช่วงนี้แน่นอนว่าแต่ละพักการเมืองก็ยังคงเดินหน้าหาเสียงเข้มข้นแหละ

เหลืออีกเดือนนึงเท่านั้นเองนะเพราะหาเสียงได้ถึง สิบสาม เอ่อ สิบสาม พฤษภาคมถูกไหม?
คือความจริงถ้านับวันเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยเหลือไม่ถึงเดือน
ใช่แต่ถ้าเอาวันจริงก็คือเหลือถึงเนี่ยประมาณเกือบเดือนนึงพอดี
ปรากฏเวทีเพื่อไทยที่นครพนมอยู่เขาไปกรวดน้ำกันเฉยเลยค่ะ

ปะถาวาริวหาปรปุเรนติสาคลังเอวเมอมิโตขีนังสาตุจามกาตุมตาเน ฮะ โอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว

ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยนะคะวันนี้ก็เปิดเวทีปราศัย
พนมค่ะ ก็มีการกรวดน้ำแผ่เมตตาบอกขอไล่พรรคเผด็จการ และรัฐบาลเผด็จการให้ออกไปจากประเทศ แล้วก็เชิญชวนแสดงพลังปิดสวิตช์สองร้อยห้าสิบ สวนะคะ
ครับ ส่วนก้าวไกลค่ะคุณทิมพิธานะคะหัวหน้าพรรค
เสื้อลายดอกรับสงกรานก่อนเลยขึ้นรถแห่ไปทั่วเมืองตราด
หาเสียงนะคะช่วยผู้สมัครสอสอตราดเขตหนึ่งของพัก
รักษาแชมป์บอกขอโอกาสให้ชาวตราดเลือกกลับเข้าสภาอีกครั้งนะคะ
ซึ่งตลอดเส้นทางก็มีคนมาขอถ่ายโรงถ่ายรูปต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลย
เชียงรายค่ะขึ้นเหนือกันหน่อยนายรัฐธนวัฒน์นะคะ
ผู้สมัครสอสอเขตสองพักเก้าไกลขึ้นโรงพักเวียงชัยค่ะ
ไปแจ้งความว่ามีคนร้ายกรีดทำลายป้ายหาเสียงนะคะ
ติดตั้งอยู่ใกล้กับป้อมสายตรวจบ้านได้ที่ตำบลเวียงชัย
คิดว่าคนร้ายน่าจะลงมือวันที่เก้าเมษายน
เพราะเขาเพิ่งเอาป้ายมาติดวันที่แปดเองค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าใช้อะไรกรีดตำรวจก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดกันอยู่นะคะ
ส่วนที่กรทมนะคะเขตจอมทองท่าข้ามก็มีป้ายหาเสียงถูกทำลายเหมือนกันค่ะ
ตำรวจนครบานบางมดจับตัวคนทำลายป้ายหาเสียงของนายมินลักษิตานนท์
ผู้สมัครพักรวมไทยสร้างชาติได้แล้วนะคะ
เพราะป้ายนายมินเนี่ยถูกทำลายไปสามสิบกว่าป้ายวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ
เพราะทุกคนเขาก็ตั้งใจทำป้ายหาเสียง
มันเสียทั้งเงินมันเสียทั้งโอกาส
ส่วนช่วงเย็นค่ะคุณชูวิทย์ก็มานะ

ต้านนโยบายกัญชาเสรีที่สถานีขนส่งหมอชิด
คุณชุวิตเคยบอกแล้วไงเขาจะไปหมอชิด

ก็มีการเข้าไปทักทายคุณวิชัยชัยมงคล
เลขาธิการปปศด้วยนะคะ

จะไปปรากฏตัวตามจุดจัดงานต่าง

แต่จะไม่ไปก่อกวนหรือรบกวนผู้ค้ากัญชาหรอกนะ

ในการตรวจผู้เสพกัญชาโดยเฉพาะผู้ขับขี่
เพราะถ้าเสพจริงเนี่ยแน่นอนว่าประสิทธิภาพในการขับขี่

แล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์
ก็จะเดินทางไปภาคใต้รณรงค์เรื่องกัญชาด้วย

แล้วเขาบอกว่างานเขาจะเริ่มจริงจังขึ้นหลังสงกรานนี่แหละ
ผมพูดไม่ได้เออพูดสิ เออเอาละเขาบอกเขาเกลียดพรรคจุดจุดจุดนะอ่าสวัสดีครับ อ่าท่านนะอ่าทุกทุกคนผมจะไม่ได้มาทำอะไรให้

นะครับท่านที่ดูมือถืออยู่เนี่ยท่านดูหน้าชูวิท
สักพักหนึ่งผมมาพูดเรื่องความร้ายของกัญชา

อันนี้เป็นการลนลงนะครับมันแล้วแต่ท่านท่านรักใครเลือกใครได้ทั้งนั้นนะ

โมงเย็นที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค ค่ะ
ไปช่วยผู้สมัครปราศัยหาเสียงที่นครนายกนะฮะ

ไปปราศัยนะครับโดยย้ำว่าทุกนโยบายของภูมิใจไทยเนี่ย
ทำได้จริงแน่จะทำและส่งตรงถึงประชาชน
ขอให้มั่นใจในภูมิใจไทย
ชูนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรกรด้วยนะครับ
โดยเปิดนโยบายบอกเกษตรกรร่ำรวย
เงินไม่ต้องไปอยู่กับเจ้าหนี้นอกระบบ
โดยจะทำให้มีข้าวตันละหมื่นสองพันบาทเป็นอย่างต่ำนะฮะ

ต้องเข้าถึงการรักษาพยาบาลโดยง่าย
นะฮะถ้าเลือกภูมิใจไทยจะทำงานได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์

มั่นใจว่านโยบายของพักภูมิใจไทย
กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้
โดยไม่จำเป็นต้องแจกเงินนะ
พี่น้องสังเกตนะครับ ผมจะใช้คำว่าภาระ
ตรงไหนที่เป็นภาระพักภูมิใจไทย
จะต้องเข้ามาตัดภาระนั้นออกไปจากครอบครัวของพี่น้อง
พอฟอกไตได้ รักษามะเร็งได้
รักษาฟรีทุกโรครักษาได้ทุกที่
อันนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นคนนครนายก
ต้องรักษานครนายกเหมือนที่ผ่านมา
ป่วยที่ไหนก็เข้ารับการรักษาที่นั่น
อยู่ดีเอาเงินไปใส่กระเป๋าหนูไปใส่บัญชีหนู

ทุกอย่างมันต้องคูณด้วยเจ็ดสิบล้านนะครับมัน
มันทำอย่างนั้นไม่ได้แต่เราต้องทำเป็นนโยบาย
เป็นสิ่งที่มีเงื่อนไข
นี่ภูมิใจไทยนะฮะใช่ค่ะส่วนไทยสร้างไทยเองนะคะ
วันนี้ไปปราศัยที่บางนานะคุณหญิงหน่อยบอกเลยว่า
ขอเป็นทางเลือกใหม่เป็นทางรอดประเทศไทยได้ไหม
เพราะถ้าแก้ปัญหาการเมืองไม่ได้ปัญหาเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
คือขอย้ำเลยว่าอยากจะทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จ
นำประชาชนออกจากความขัดแย้งทางการเมืองสองคั่ว
แย่งชิงอำนาจกันมาตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้ว
แล้วก็เป็นสงครามการเมืองมามากกว่า สิบเจ็ด ปี
เลือกแบบเดิมมันก็จะวนกับความขัดแย้งเดิม
การเมืองแก้ไม่ได้เศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้

อยู่ในวัดนะคะดิฉันภาวนาว่า
ไม่อยากที่จะเห็นว่าจบการเลือกตั้งครั้งนี้
แล้วมัน ไปเป็นการเริ่มต้นสงคราม
การแย่งอำนาจทางการเมืองครั้งใหม่ที่มันจะใหญ่กว่าเดิม
เพราะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของสองขั้ว
ดิฉันไม่อยากเห็นประชาชนกลับไปยากลำบากอย่างเดิมแล้วค่ะ
เพราะถ้าแก้การเมืองไม่ได้มันแก้อย่างอื่นไม่ได้จริง

ลุงที่ทำร้ายประเทศเนี่ยจะไม่ได้กลับมาบริหารประเทศแน่นอน